ไม่เชื่อนะว่าเกิดจากไปเตะฟุตบอลแล้ววูบ แล้วฟุตบอลอะไรมาเตะกันตอน
เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็เลยพูดอย่างงี้เนอะอ่า
มันมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหม เพื่อนเขาก็เลยบอกว่ามีครับมีอะไร
ไปรับน้องกันมา ไปรับกันที่ไหน ในป่าครับ
จำได้ไหมว่าป่าแถวไหนจำไม่ได้ครับรุ่นพี่พาไป
เพื่อนเขาบอกว่าอย่างนี้แล้วแล้วทำยังไงถึงเปรมถึงตาย
เขาบอกว่าโดนต่อยที่นี่โดนต่อยที่หน้าอก
รุ่นพี่ต่อยเหรอ คือหลังจากที่ไล่เลียงกันไปเนี่ย ใช่ค่ะ
ทางคดีเนี่ยแล้วเราก็ไปไล่กันต่อเนี่ยค่ะ
วันนั้นกลุ่มรุ่นพี่ปวสสองเปรมเรียนปวสหนึ่งใช่ไหม
น่าจะเป็นปริญญานะคะปีหนึ่ง อืม อ่าปริญญาปีหนึ่ง
เปรมเรียนปริญญาปีหนึ่งรุ่นพี่ปีสองใช่ไหม
พารุ่นน้องไปรับน้องค่ะแถวป่าใช่ค่ะอ่า
ป่าในพื้นที่บ้านหนองระเวียง ในตำบลหนองระเวียง ใช่ ใช่
แล้วเรียงต่อย คือรุ่นน้องก็โดนหลายคนนั่นแหละ ใช่ ใช่
แต่เพื่อนบอกน้องเปรมเนี่ยโดนหนักสุด โดนจนฟุบไปเลยเหรอ ใช่ค่ะ
ฟุบไปหนึ่งรอบแล้วก็พากันปั๊มหัวใจนวด อะไรเนี้ย
ฟื้นขึ้นมารอบนึงแล้วก็จะไปต่ออีกรอบนึง
พอฟื้นแล้วก็ยังจะ ใช่ใช่ค่ะ คือจะจะจะต่อยอีก
เพื่อนบอกงี้เลยเหรอ แล้วทำอีกรอบไหม ใช่ค่ะ อ่าฟุบไปก่อน
นิ่งไปเลย ใช่ เขาก็เลยเอาขึ้นใส่รถกระบะ
แล้วพามาส่งโรงพยาบาลใช่บอกหมอว่าไปเตะฟุตบอลมา
ฟุตบอลมาวูบ แล้วแฟนน้องเปรมตอนนั้นคือทราบข่าวจากเพื่อนๆอย่างเงี้ย ใช่
เขาก็โทรบอกเขาก็ตามหาเพราะว่าคือเปมไม่ได้พกบัตรประชาชนไปด้วย
ในวันที่ในวันที่เกิดเหตุครับก็ต้องวิ่งมาวิ่งตามหาบัตรประชาชนอีก
แล้วคุณพ่อมาวันไหนฮะมาวันรุ่งขึ้นหรือว่ายังไงฮะ มาวันรุ่งขึ้น
เห็นคุณพ่อบอกมาถึงเห็นเห็นลูกชายคือเสื้อผ้าไม่ได้ใส่เลยหรือว่ายังไง
ไม่เห็นครับเพราะว่า ลูก เขาบรรจุ เขาบรรจุ บรรจุแล้วเก็บแล้วค่ะ
แล้วน้ำบอก อะไรเสื้อผ้าอะไรไม่ได้ใส่ตอนที่เขาพามาหรือว่า
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้ามาเพราะว่า ตอนที่เขาไปรับน้องคือพากันถอดเสื้อผ้าหมดเลย
แต่ละคนคืออันนี้อันนี้คือเพื่อนเขาเล่าให้ฟังนะแต่ละคนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าตัวเองกลับมา ครับ
ไม่รู้ว่าใส่ของใครบ้างอะ นั่นแหละค่ะ
คือสุดท้ายพอไล่ไปไล่มาเนี่ยทางคดีก็คือ น้องไม่ได้วูบจากการเล่นฟุตบอล
ใช่ค่ะ รุ่นพี่พาไปรับน้องแล้วมีการซ้อมรุ่นน้อง
น้องเปรมเนี่ยถูกรุ่นพี่ เลียงแถวชกชกชกชกชกเข้าตรงจุดนี้นะ
ตรงแถวลิ้นปี่ตรงตรงหน้าท้องช่องท้องตรงเนี้ยจนเสียชีวิต ทางมหา ครับ

ที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี